วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวยาวต่อเนื่องปีใหม่
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนจะต้องเจอกับอะไรกันบ้าง
โดยเฉพาะในบริเวณที่เสี่ยงต่อการใช้รถใช้ถนนการเดินทางท่องเที่ยว
อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคใต้นะครับ
เพราะว่าสองจุดนี้เป็นจุดที่สภาพอากาศนั้นค่อนข้างแปรปวน
ภาคใต้ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจนถึงตอนล่าง
สังเกตว่าในบริเวณนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตา
กลุ่มเมฆเหล่านี้ช่วงเย็นก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกในบริเวณดังกล่าวนะครับ
รวมไปถึงคลื่นตรงนี้คลื่นจะแรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นควรตรวจสอบจากกรมบุตุนิยมพัทยาอย่างต่อเนื่องด้วย

เป็นกระแสลมที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดลูกเห็บตกรวมไปถึงลมแรงในพื้นที่ได้
ดังนั้นใครจะเดินทางขึ้นภูเขาอาจจะต้องระวัง
เพราะว่าฝนดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
และที่สำคัญครับในช่วงเช้าหมอกก็จะค่อนข้างหนาเป็นพิเศษ

สำหรับใครที่จะใช้รถแค่ถนนนะครับเปิดไฟตัดหมอกด้วย

ยังคงมีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนภาคเหนืออีสาน
โดยอีสานได้รับเต็มนะครับเป็นลมหนาวที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณดังกล่าวท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ความหนาวเย็นเพิ่งเข้ามามาเจอกับความชื้นก่อนหน้านี้

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ดังนั้นอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
จึงทำให้สุขภาพร่างกายหลายคนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง
มาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาสูงสุด สามสิบสาม องศานะครับ

อีสานครับต่ำสุด สิบหก สูงสุด สามสิบสี่
ส่วนบริเวณยอดภูต่ำสิบองศานะครับ
ภาคกลางมีหมอกบางพื้นที่ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบห้า
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา

ส่วนพื้นที่ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ต

มีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีเมฆบางส่วน

นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป